มีอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับนักช็อปนักเดินทาง
เฉพาะคนที่บอกว่าสินค้าต่างแบรนด์เนมต่าง
ต้องไปซื้อต่างประเทศสิจะได้ราคาที่ถูกลงหน่อย
แต่คุณผู้ชมครับเรามีคำแนะนำเพิ่มเติมมากกว่านั้น
ยิ่งรู้เรายิ่งได้เปรียบ ติดตามพร้อมกันครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติให้ความสนใจเลือกซื้อน้ำหอม
และเครื่องสำอางที่ดิวตี้ฟรีเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากเป็นสินค้าปลอดภาษี
จากทั้งหมด สี่ แห่ง คือรางน้ำ ศรีวารี พัทยา และภูเก็ต
ซึ่งจำหน่ายสินค้าปลอดภาษีทำให้ซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าต่างประเทศ
ซึ่งถือเป็นโอกาสให้กับนักเดินทางมาช็อปได้ล่วงหน้าได้ถึง หกสิบ วัน
และวันเดินทางก็ไปรับของได้ที่สนามบินค่ะ
แต่หากจะไปช็อปในวันเดินทางต้องเผื่อเวลาล่วงหน้าก่อนบิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
โดยสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ที่สนามบินนานาชาติ เช่นสุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต และเชียงใหม่
สินค้าทั้งหมดส่งตรงมาจากบริษัทแม่ของแต่ละแบรนด์
ดังนั้นการันตีได้ว่าสินค้าทุกชิ้นเป็นของแท้
และนอกจากจะซื้อก่อนเดินทางแล้ว ขาเข้ายังมีร้านค้าให้ซื้อเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสของนักช็อปนักเดินทางที่จะได้สินค้าที่มีคุณภาพ ราคาถูก
โดยไม่ต้องเสียเวลาไปช็อปถึงต่างประเทศ